บ้านเราฟ้าฝนและลมแรงมันส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์นี้
แต่ต้องให้คุณผู้ชมได้ดูภาพก่อนนะครับ
ภาพนี้มีคนแชร์กันสนั่นโลกโซเชียลเลย
แต่ว่าต้นเรื่องมันเกิดจากการแชร์ออกมา
จากบุคลากรทางการแพทย์ อืม

เราเรียกว่าเตียงข้างถนน

คุณดูประเทศไทยถึงจุดนี้แล้ว
ต้องมีเตียงข้างถนนแบบนี้นะฮะ
ผู้ที่แชร์ออกมาเป็นบุคลากรทางการแพทย์

ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ไม่มีเตียงเหลือแล้ว
คือเขาอธิบายมานะหลายวันนี้นะฮะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุทำงานกันอย่างหนักหน่วงเลย
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุเคสโควิดทั้งวันเลย
เคสที่มีการประเมินทางโทรศัพท์
อาการไม่หนักก็จะแนะนำให้อยู่บ้านก่อน
แต่บางเคสที่ไม่แน่ใจว่าหนัก
หรืออาจจะจำเป็นต้องมาอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล
ก็ต้องพามาแล้วสุดท้ายพามาแล้วเป็นอย่างนี้ไอ้คุณ

ไม่มีเตียงที่จะรองรับกลุ่มคนเหล่านี้
เข้าไปภายในอาคาร
ทำให้ต้องมีการตั้งเตียงไว้แบบนี้ข้างถนน
แต่ถือว่าเป็นการคัดแยกคนนะคุณนะอันนี้เป็นคัดแยกผู้ที่หนึ่งอาจจะยังไม่ติดโควิด สิบเก้า แต่
เป็นแค่กลุ่มเสี่ยงที่มีอาการ
คือท่านอาจจะมีอาการที่แบบว่าเป็นไข้หายใจไม่ออก
ท่านต้องมานอนข้างถนนแบบนี้คุณไม่อยากใช้คำนี้นะ
แต่มันก็ต้องใช้จริงครับเพราะนอนข้างถนนจริง
แล้วทีนี้ครับคุณผู้ชมดูคลิปนี้ให้ดีแล้วนะ
ว่ามานอนข้างถนนมีเตียงเรียงราย
มีผู้ป่วยที่พอจะนั่งได้บ้างมีผู้ป่วยที่นอนพักบ้าง
ยามกลางคืนแบบนี้หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีฉากกั้นก็เป็นฉากที่เขาเอาไว้กั้นในโรงพยาบาลนั่นแหละนะคุณนะ

นี่ฝนตกอยู่บ้างลมแรงอยู่บ้าง
อันนี้เห็นทงไหมทงชาติที่ปลิวอยู่เนี่ย
ท้ายที่สุดด้วยลมแรงทำให้ฉากกั้นต่างล้ม

เกิดเป็นภาพนี้ตามมาก็มีการแชร์กันเยอะเลย
โอ้โหนอกจากหน้าอเน็ตอนาจใจที่เตียงผู้ป่วยมาอยู่ข้างถนนแบบนี้แล้ว
ฉากก้งฉากกั้นยังล้มพับแบบนี้อีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะครับทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับผู้โพสต์
ผู้โพสต์คือเฟสมณิตาทศเพชร
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแพทย์หญิงมานิตาทศเพชรเลย
คุณหมอเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลสระบุรี
คุณหมอมานิตาเปิดเผยบอกว่าทุกคนทำงานดูแลคนไข้เต็มที่จริง
และยอมรับว่าเตียงที่โรงพยาบาลสระบุรีเต็มจริง
เจ้าหน้าที่ไม่พอจริง
คนไข้ที่อยู่ในภาพเป็นกลุ่มคนไข้สีเหลืองนะคุณนะ
อย่างที่บอกว่าต้องมาแยกกักตัวตรงนี้ก่อน
เพราะว่าคนไข้ในโรงพยาบาลเป็นคนไข้สีแดง

รอการตรวจและรอผลตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าให้แน่ชัด
ก็เลยต้องมานอนอยู่หน้าโรงพยาบาลแบบนี้

ให้ไปจัดตรงห้องไหนของโรงพยาบาลมันไม่มีแล้ว

และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอฝนตกลมแรง
แล้วก็ถูกลมพัดฉากกั้นพังเสียหาย
สถานที่ไม่อำนวยอันนี้ยอมรับ
พูดไปคุณหมอร้องไห้ออกมาเลยนะ
ตอนทีมข่าวเราสัมภาษณ์นะ
พูดคุยกับหมอนะคุณหมอร้องไห้เลย
คุณหมอคงเหนื่อยล้าเราก็เข้าใจ
แต่คุณหมอบอกว่านอกจากหมอที่เหนื่อยแล้ว
ยังมีเจ้าหน้าที่พยาบาลเวรเปรย์คนขับรถ
บุคลากรทุกคนเหนื่อยกันหมดนะฮะ
ไม่เป็นไรครับคุณหมอพูดได้

ยาบาลเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นแบบ

เจ้าหน้าที่ ช่วยแบบเกี่ยวกับ เหตุวิกฤตเหตุฉุกเฉิน
แล้วก็จะมีพี่คนขับรถมีเวรเปรย์มีแม่บ้าน
ก็คือคนเหล่านี้คือเขาเหนื่อยมาก

คุณหมอก็ได้แต่พูดนะบอกว่าบุคลากรก็ไม่พอเหนื่อยกันทุกคน
แต่มาทำงานที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับ

บอกว่าโอ้โหประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ
ทีมข่าวของเราก็โทรไปพูดคุย
กับทางผู้มนวยการโรงพยาบาลสระบุรีเหมือนกัน

เพราะว่าเราเห็นภาพนี้เราก็ไม่สบายใจนะฮะ
ผอโรงพยาบาลสระบุรีนะครับก็บอกว่า
ภาพนี้ยอมรับว่าเป็นภาพจริง
แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อโควิด

แล้วก็ต้องมาคัดกรองว่าเป็นผู้ป่วยโควิดจริงหรือไม่

เอาเชื้อไปตรวจและรอผลว่าเป็นโควิดจริงหรือไม่
ก็ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะถือเป็นคนกลุ่มเสี่ยง
คนในโรงพยาบาลคือคนไข้อาการหนักติดโควิดจริง
ถ้าให้ไปปะปนกันกับผู้ป่วยที่อยู่ในอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ย
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวไปใหญ่คุณ
ใช่คือตอนนี้อยู่รอตรงนี้ก่อน
แต่สมมุตินะถ้าเกิดว่าตรวจออกมาแล้ว
ผลติดโควิดจริงก็ไม่ได้ให้อยู่ตรงนี้นะ

ก็เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้จะทำเป็นเต็นต์ละกัน
อย่างน้อยมันจะได้เป็นสัดส่วนมันจะได้ดูดีกว่านี้
เออนะฮะทีมข่าวของเราบอกว่าจุดนี้คือจุดพักคอยใช่ไหม
ของโรงพยาบาลเนี่ยใช่ไหมนะครับ
ทีนี้ครับล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมา

ไปที่โรงพยาบาลศูนย์สระบุรีแห่งนี้แหละครับ
ที่เป็นภาพข่าวออกมานะครับ
พบว่า ในภาพนะที่มีผู้ป่วยมานอนรอตรวจคัดกรองโควิด
ด้านหน้าบริเวณใกล้ตึกอุบัติเหตุทางออกเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีแผงกั้นอย่างที่เราเห็นในภาพข่าวเนี่ย ค่ะ
ว่ามีการนำผู้ป่วยไปรอพักดูอาการ อยู่

ไม่มีแล้วนะฮะ พบว่าไม่มีการนำผู้ป่วยมารอพักดูอาการอยู่ด้านนอก ใช่ค่ะย้ายออกไปแล้ว

ก็จะมีเพียงตรงข้ามตึกพบประชาชน
อันนั้นเป็นตึกที่เขาจัดไว้เพื่อการพบประชาชนนี่แหละฮะ
ก็จะมี ประชาชนมารอเข้าตรวจคัดกรองเป็นปกติ
แสดงว่าภาพที่อยู่ในโลกโซเชียลนี้นี่เปรียบเทียบกันเลย

ไม่มีแล้วนะ ไม่มีเตียงผู้ป่วยข้างถนนแบบนั้นแล้วนะ Before กับ after นะ ค่ะ

อันนี้มันอาจจะคนละมุมกันนิดนึงคุณผู้ชมนึกภาพมุมออกใช่ไหมคะ

ซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลได้จัดพื้นที่บางส่วนแยกให้เป็นสัตว์เป็นส่วนแล้ว
ในการที่จะนำผู้ป่วยมายังจุดพักคอย
ไม่พักคอยกันข้างถนนแล้วไปพักคอยในจุดที่ดูเรียบร้อยกว่านี้

เพราะบางคนนะคุณเห็นภาพแบบนี้แล้วบอกโอ๊ย
ถ้ารถถ้าราเนี่ยขับไปขับมาแล้วอยู่รถมันมาพุ่งเนี่ย
พุ่งเข้ามาในนี้มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า อืม
เขาก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะแต่เราก็เห็นใจบุคลากรทางการแพทย์จริงนะครับ
แล้วก็เข้าใจถึงเรื่องของจำนวนของบุคลากร
จำนวนเครื่องไม้เครื่องมือจำนวนเตียงจำนวนห้องด้วย

เมื่อเทียบกับจำนวนของผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ